แต่ที่เมาส์มอยอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้เลยค่ะ
แต้วนะคะคุณผู้ชมใครหลายคนได้ติดตามละครกับเจมส์จิรายุ
หลายคนบอกว่าเคมีตรงกันมากนะคะ
ก็แต่งเป็นเจ้าแม่นาคีคุณผู้ชม

ซึ่งแต้วก็ยอมรับนะคะว่ากับเจมส์จีก็มีเขิน

แล้วมันมีช็อตหนึ่งที่เขาไปถ่ายแบบ
กันตอนไปถ่ายในละครนี่แหละที่ทะเลอะ

จริงก็เลยต้องไปถามนะคะว่าคุณต้น

แต้วกับเจมส์จีเนี่ยลงรูปนึกว่าเป็นแฟนกัน

หวานใจตัวจริงของน้องแต้วจะว่ายังไง
กับเคมีที่เข้ากันเข้ากันกับเจมส์จิค่ะ
มันไม่มีอะไรเลย

ตัวจริงก็พูดพูดนิดนึง

ไม่หรอกค่ะก็เป็นแบบแซวมากกว่า

ต้องดูไหมหรือว่าต้องยังไงไหมอะไรอย่างนี้
ค่ะสรุปก็มีถามนิดนึง

แต่อีกหนึ่งเรื่องค่ะหลายคนอยากรู้

สำหรับว่าความรักที่จบลงไม่สวยยี่สิบเอ็ด
ปีช่วยไม่ได้เลยนะคะสำหรับจอจอ

แก๊งเฟอร์บี้เขามีแต้วมีเต้ยเนี่ยว่ายังไงบ้าง
ไปถึงมิ้นท์ด้วยจะเชียร์หรือเปล่านะคะไปฟังเลยค่ะ
ใช่ค่ะเขาฮอตอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้สกรีนอะไรเลยเราก็รู้สึกว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนกันแบบ
เวลามารู้จักกันมันก็ดีกว่าแบบไม่รู้จักกันนะเนอะ
ไม่น่านะคะ เพราะว่าตอนที่อยู่ก็ดูคุยเฮฮากันไม่รู้ว่าเบื้องหลังอะไรยังไงไม่แน่ใจ อ่า อืม
ก็คือต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าใครเนี่ยจะมาดามใจนะคะน้องแมทพิรณี
แต่ว่าโอ้โหก็ดูเขินนะวันนั้นที่ไปตอบคำถามสื่อ ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะคะ